สำนักพุทธอยู่ที่ไหนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงไหน

ทำไมฮะเขาตั้งชื่อไว้ว่าโชว์เนินอกถลกจีวร
นี่เอาคุณดูดิฉันพูดผิดไหม
รูปซ้ายล่างโชว์เนินอกและถลกจีวอนไปพร้อมกันโชว์ขาอ่อนด้วย
โอ้นี่นี่เขาเอาเอาจีวอนมาใส่หรือว่าเขาบวชจริงหรือเขายังไงเนี่ย
ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเลยขอเรียกว่าชายแต่งกายคล้ายเนรหรือพระก่อนก็แล้วกันนะคะ
เป็นภาพเซลฟี่หน้ากระจกแต่ว่าโอ้โหท่าทางเนี่ยแบบ
ยั่วยวนเซ็กซี่โชว์ล่างโชว์บนมัดเป็นเกาะอกเบี่ยงข้างถลกจีวอนคือมีทุกท่าค่ะ
คือคนคนถ่ายอาจจะคิดว่าตั้งใจถ่ายยั่วยวน

เห็นแล้วยั่วโมโหยั่วมากค่ะยั่วโมโหจริงจริงนะคะ
เขาบอกว่านอกจากภาพนิ่งแล้วภาพเคลื่อนไหวก็มีนะคุณ
เป็นคลิปอยู่ในทวิตเตอร์ค่ะโพสต์ท่าบนเตียงไขว้ขา ยั่วยวน
บิดซ้ายบิดขวานี่นี่ยกขาเห็นไหม นี่ ไขว้ขาบิดซ้ายบิดขวา โอ้ ตาย
รูปไล้ร่างกายด้วย ลูบไล้หน้าอกตัวเองถลกจีวรแบบโจ่งครึ่ม
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเป็นคนเอามาโพสต์ไว้แล้วตั้งคำถามเลยนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ที่ไหนกันคะโดยเฉพาะกรมศาสนาออกมาจัดการให้ทีได้ไหม
กฎบังคับอะไรก็ได้ที่มันเข้มงวดถ้าเจอพระเจอเนรถ่ายรูปยั่วเพศคาจีวรแบบนี้เนี่ย
ช่วยจัดการให้เด็ดขาดเลยได้ไหมชาวเน็ตคอมเมนต์กันเพียบ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะค่ะโกรธจัดหัวร้อนกันเลย
เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยมันเสื่อมเสียศาสนาเขาอะครับทีม
ข่าวเราก็สวมบทนักสืบโซเชียลเลยนะคะส่องทุก account ส่องทวิตเตอร์ก่อนค่ะ
ทวิตเตอร์เนี่ยนะคะเขามีผู้ติดตามประมาณ สี่พันแปดสิบห้า คน
อธิบายตัวตนไว้ว่ายังไงรู้ไหมคะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม

ด้านมืด ไม่ได้หาอะไรเล่นเพราะเหงาคุยได้จ้า
เป็นคนขี้อ่อยเฉยไม่มั่วไม่นัดเจอไม่รับงาน
แต่แต่บวชไหมไม่รู้อันนี้โอ้โหเพิ่งเห็นภาพปกขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ
เพราะภาพปกนี่คือเซ็กซี่เกินไปจนเกือบจะอนาจารย์แล้วนะคะ

ล่าสุดเมื่อประมาณสักยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าเกือบยี่สิบห้าชั่วโมงที่แล้ว
เจ้าตัวโพสต์ภาพนี้ค่ะนุ่งกระโจมอกด้วยจีวอนแล้วเขียนแคปชั่น
ป่ะอาบน้ำเดี๋ยวถูหลังให้สุขสรรค์วันปลงผมเป็นแฮชแท็ก
นี่ค่ะ ล่าสุดเพจดังแจ้งทีมข่าวนะคะว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
หาตัวว่าผู้ชายคนนี้บวชจริงหรือเปล่าแล้วถ้าบวชเนี่ยอยู่วัดไหนพื้นที่ไหนจังหวัดอะไร
เพราะพฤติกรรมแบบนี้ปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะคะ
สุดน่ะอืม ไม่รู้จะทำไปทำไม ทำทำเออคือทำในที่นี้คือถ้าคุณบวชจริงไม่รู้คุณจะบวชทำไม
หรือคุณใส่จีวอนแล้วมาถ่ายแบบนี้ก็ไม่รู้ทำทำไมอีกเหมือนกัน